ตามความคืบหน้าคดีของเซียนมวยยิงเซียนมวยกันนะฮะ
ที่หน้าสนามมวยลุมพินีเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ

เซียนมวยชื่อดังฉายาวดาสะพานใหม่
และตำรวจก็ออกหมายจับบอลใต้

ในข้อหาที่ยิงดาสะพานใหม่เสียชีวิตท้ายที่สุด
บอลใต้หรืออำนาจอินสุวรรณ
ผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่น
อดเข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจ
นครบาลแล้วนะครับ หลังก่อเหตุยิงนายอัสดาทับน้อย หรือว่าดาสะพานใหม่เซียนมวยที่หน้าสนามมวยลุมพินีนายอำนาจให้การกับตำรวจบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยทำหน้าที่ภาคหัวมวย หรือว่าการโทรศัพท์ส่งผลคะแนนของมวย

และที่ก่อเหตุไปเนื่องจากมีปากเสียงกับผู้เสียชีวิต

ระหว่างที่อยู่ในสนามการแข่งขันมวยคู่เอกที่จบไปนะครับ
คือผู้เสียชีวิตไม่พอใจผลการตัดสินของกรรมการ
ที่ให้มวยคู่เอกเสมอและมีการตะโกนด่าทอ
ทำให้บอลใต้มองหน้าผู้เสียชีวิตไป

กระทั่งได้เดินไปที่ร้านขายน้ำด้านล่าง
เจ้าของร้านบอกว่าให้ระวังตัว
เพราะกลุ่มผู้เสียชีวิตหรือกลุ่มของเซียนมวยดาสะพานใหม่
กำลังจะพาพวกมาอุ้มบอลใต้ไปเพราะไม่พอใจกัน
และเมื่อบอลใต้ออกมาที่ด้านนอกสนาม
ก็พบกับกลุ่มผู้เสียชีวิตคือด่านสะพานใหม่
กลุ่มของนายดาสะพานใหม่จะเข้ามาทำร้ายเขาก่อน
เขาเห็นปืนหลายกระบอกในกลุ่มของดาสะพานใหม่
แต่ระหว่างที่บอลใต้กำลังจะวิ่งหนี
เพื่อนของบอลใต้นะครับได้ส่งปืนมาให้ป้องกันตัว
ตัวเขาเองจึงยิงสวนไปที่ดาสะพานใหม่

เขาก็กราดยิงเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครเสียชีวิตบ้าง
แต่เขาก็ตกออกตกใจเหมือนกันก็เลยหลบหนีไปนะครับ
โดยบอลใต้ยืนยันว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุไม่ใช่เป็นปืนของเขาเอง

เพื่อนส่งมาให้ขณะที่เกิดช่วงชุลมุนนั้น
แล้วเขาก็เอาปืนนั่นแหละไล่ยิงคนอื่นไปนะครับ
โดยบอลใต้บอกว่าตอนที่อยู่ในสนามมวยเขาโดนขู่ก่อน
โดนกลุ่มของดาสะพานใหม่ขู่ไว้แบบนี้
บอกว่าถ้ามึงออกไปมึงตายแน่
และเขาก็โดนปืนของกลุ่มนายดาสะพานใหม่จ่อก่อนนะครับ

ใต้บอกเขาไม่ได้เป็นคนล็อกคอและกระหน่ำยิงดาสะพานใหม่
เหมือนที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้
เขาบอกเขาพร้อมพิสูจน์ข้อเท็จจริงแบบลูกผู้ชาย

ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยกับกลุ่มของดาสะพานใหม่
ก็เพิ่งจะมามีเรื่องกันในวันที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
พลตำรวจตรีอิทธิพลเปิดเผยว่าขณะนี้
รอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบคดี
และกำลังติดต่อให้เพื่อนที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
เป็นคนส่งปืนให้ก่อเหตุนั้นมาสอบสวนด้วย
รวมทั้งต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ทั้งในและนอกสนามเอามาตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
ตามที่ผู้ต้องหาอ้างว่าสามารถชี้แจงภาพ

กระหน่ำยิงดาสะพานใหม่แล้วก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงแบบลูกผู้ชาย
หลังจากมอบตัวที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนแล้ว
ตำรวจก็ควบคุมตัวส่งให้สถานีตำรวจนครบาลบางเขน
ดำเนินคดีต่อไปคาดว่าจะพาไปค้นปืน
และอาจมีการทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
เบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นไว้ก่อนแล้วนะครับ